ประหลาดมันมาถูกที่ถูกเวลาเพราะมันใกล้เวลาเข้ามาแล้ว
แล้วมันโผล่มาในหลายจังหวัดหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
มาดูเห็ดรูปร่างแปลกคล้ายมือนะฮะที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเห็ดมือผีนะครับ
เห็ดหมึกกลิ่นมันคล้ายซากสัตว์ครับโผล่ออกมาสองกอนะครับ
ในกระถางปลูกต้นยี่หราที่บ้านพักในชุมชนเขาหนองหอย
บ้านเลขที่ หกสิบห้า หมู่ สองตะบนตะกุดอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับ
โอ้โหเหม็นทีเดียวพิทัศนีบอกว่าตั้งใจจะออกมาลดน้ำต้นไม้นะ
ช่วงเช้าได้กลิ่นเหม็นเหมือนหนูตายนะตามกลิ่นไปตามกลิ่นไป
ไปเจอเห็ดมือผีครับเมื่อน้ำรับรูก็พบว่ามีทั้งหมดแปดดอก
แต่มีดอกนึงอะมันเน่าไปแล้วนะครับซึ่งเมื่อคืนก่อนเนี่ย
แฟนของเธอฝันว่าเธอเนี่ยถูกลอตเตอรี่เลขสามแปดเจ็ด
อันนี้ผมพูดตามความฝันนะจากนั้นเช้ามานะครับ

อ้าวนึกว่ารู้จักจริง

แต่หลายคนบอกเออเห็ดแล้วรูปร่างหน้าตาแบบนี้มันประหลาดจริงฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วค่อยๆฟังนะ ฟังคืออะไร ฟังพิกัดให้ดีๆ ที่นี่มันจัดหนักมาก่อนหน้านั้นแล้ว
เหตุการณ์นี้เห็ดมือผีเออเขาเรียกว่าเห็ดมือผีเหมือนกันมันจะ มีเป็นรูปจีบมือหรือจะมาเป็นชั้นๆเขาก็เรียกรวมกันว่าเห็ดมือผีอยู่ตรงโคนต้นประดู่ศูนย์พักคอยโรงเรียนวัดย่านรี อ๋อเหรอ
จังหวัดปราจีนบุรีที่กบินบุรีปราจีนบุรีนะคนก็ไหว้แล้วเริ่มมาไหว้แล้วปักหลักปักทูบเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีทูบเสี่ยงทาย
ปักแถมไว้ด้วยธูปเสี่ยงทายอยู่ไหนอะ ไหนอะ อ๋อมีธูป เสี่ยงทายด้วย ตาดีก็มองไปตาไม่ดีก็ขยับต่อ นั่นไง นั่นไง ห้า
อันนี้มองไม่เห็นด้วยไอ้ ตัวล่างอะ แล้วก็ตัวบนมองไม่เห็น นะฮะอย่างพี่อาสาท่านหนึ่งชื่อสมนึกพิมพ์ศรีบอกว่าที่นี่มันยังไม่ธรรมดาเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยช่วงแรกๆที่มาแรกๆเลยนะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่รอบห้องน้ำกลางค่ำกลางคืนพี่ก็เดินตรวจการไปพอเดินตรวจการไปไม่มีคนแม้แต่คนอืม แสงจ้ามากเลยอะค่ะ เดียว

ว่าตรงจุดนี้เคยจะมีคนคนเสียชีวิต มาก่อนหน้านั้นแล้วหลายศพด้วยกันนะครับนี่คือที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ ครับค่ะ จากปราจีนขึ้นเหนือไปแม่ริมที่เชียงใหม่กันหน่อย นี่ก็มี เหตุเหมือนกันมีหลายอย่างเลยค่ะ พระพิฆเนศศาลช้างแม่สาไม่ใช่ปางช้างแม่ฉานะคะไม่ใช่ปางช้างนะ ศาลช้างแม่สาที่แม่ริมเชียงใหม่ เป็นศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฮะ ฮะ

จากไหนหกคือเห็ดเหรอไม่รู้เหมือนกันหรือหกคือห้านะคะ เออเห็ดคือห้าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายไว้ สามเก้าต้องมาแน่ๆเพราะจำนวนเห็ดที่เขานับได้นะคะ ฮะ
นี่ มีไหม มีทูบไหมไม่มี อ่านี่แหละค่ะ
ไปดูหมอไก่แต่ว่าไม่ใช่หมอไก่พาทินีนะหมอไก่จริงเชื่อผมไหมแล้วว่าหมอไก่
เอารัฐบาลกับโควิดจะไปเมื่อไหร่ ถึงมา โควิดไปปีหน้าได้โควิดเด้อรัฐบาล
เทศไทยมีกี่จังหวัด มา มาไกลๆ
ว่านี่เป๊ะเลย ห้าเซน
ผมหมดหนี้หมดสินงานเขาดีกว่า
ข้างบนงวดที่แล้วออกอะไร
สามหาไม่บ่เจ๊ว่าหันแม่นบ่ ข้างล่างงวดที่แล้วออกอะไร

ทำไมอะทำไมมันตอบได้อะ
นี่ครับมันตอบถูกหมดเลยครับไม่ว่า
คนเลี้ยงจะถามว่าอะไร

คือแล้วถ้าจะถามว่าไอ้งวดที่แล้วรู้แล้วเมื่อกี้ที่จิกออกมาใช่ไหม
แล้วถ้างวดนี้ออกอะไรล่ะเอาลองดูหน่อยครับ
เอากับเขาดินะฮะ รู้งวดนี้งวดหน้าเลยเหรอ